คุณผู้ชมครับตรวจสอบเรื่องราวของพระกันบ้าง
ตำรวจเมืองชนบุรีบุกตรวจค้นแล้วก็จับพระลูกวัดแห่งหนึ่ง

พบว่าลักลอบเสพยาบ้าเสพยาเสพติดครับ
ตำรวจก็เลยบุกเข้าไปค้นภายในวัดเลยครับ
ร้อยตำรวจเอกโชคชัยโทดำมาบรองสารวัตรป้องกันปราบปราม
สถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
ช่วงจังหวะนี้คือการนำกำลังเข้าไปตรวจค้นในวัดแห่งหนึ่ง
พื้นที่ตำบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรี
ปรากฏว่าตรวจไปตรวจมาพบอะไรรู้ไหมคุณ

ได้ควบคุมตัวพระสี่รูปไปตรวจปัสสาวะ
ก็พบสารเสพติดฉี่สีม่วงเนี่ยนะครับ
จึงนำตัวให้เจ้าอาวาสลาศิกขาก่อนถูกดำเนินคดีต่อไป
แล้วก็มีการนำส่งเจ้าพนักงานสอบสวนนะครับ
ในข้อหามียาเสพติดให้โทษอยู่ในความครอบครอง
เพื่อเสพและเสพยาเสพติด
บุกตรวจค้นครั้งนี้เป็นการขยายผล
จากการจับผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนคนหนึ่ง

บอกว่ามีพระที่วัดแห่งนี้แหละร่วมเสพยาบ้าด้วย
ด้านหนึ่งในสี่ผู้ต้องหายอมรับสาภาพว่าเสพยาบ้าจริง
ซึ่งใช้เวลาว่างหลังทำกิจสงฆ์โอ้โห

หลังทำกิจสงฆ์นัดกลุ่มเพื่อนที่เป็นพระ
และไม่ได้เป็นพระมาเสพด้วยกัน

เจ้าหน้าที่ ตำรวจขยายผล เข้าไป จับกลุ่มเจอจริงๆมีอะไร หยิบมาดูดิให้เจ้านายเขาดูดิ
มียาเสพติดจริงชีสีม่วงจริง
ก็เลยต้องถูกจับศึกนะครับ
แล้วก็รับโทษตามกฎหมายต่อไป